ทัวร์กันมาหน่อยข่าวนี้คุณผู้ชมขาไม่ได้ตามมาด่านะคะเพราะว่าเราจะรวยกันเป็นหมู่คณะ

นี่เกาะขอบหน้าจอไทยรัฐทีวีกันมาเลยคุณผู้ชมค่ะ

พรุ่งนี้เนี่ยวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเพราะวันนี้นะคะโค้งสุดท้ายเอี๊ยด
เลขเด็ดเลขดังดาราคนไหนเขาสนใจเลขอะไรมาตามไปดูกัน
ไปกันที่บ้านคุณเบิ้ลปฐุมราชค่ะ
สัปดาห์ก่อนนี้นะคะไปร่วมพิธีบวงสวงองค์พญานาคมาคุณผู้ชม
แล้วก็มีของแถมมาฝากแฟนคลับด้วย
เป็นหยดน้ำตาเทียนแหมะอยู่ในขันน้ำมนต

มองกันดีนะคะตาดีได้ตาร้ายเสียแหม
ขวัญเพ่งซะจนตาจะหรี่เลยนะ
แล้วแต่วิจารณญาณตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยขอเพ่งเข้าไปหน่อย
ฉันเห็นเป็นเลขสามนะอันนี้แล้วแต่ความเชื่อนะคุณผู้ชมด้านล่างนะ
เขาบอกว่าของแบบนี้อยู่ที่ดวงนะพี่แจ๊คมองเห็นเป็นเลขสามดิฉันมองเห็นเป็นเลขอย่างอื่นนะ

จากคุณเบิ้ลปฐุมราชไปต่อกันที่ไผ่พงศธรกันหน่อยค่ะ
นี่นั่งอยู่หน้าแผงเลยเดี๋ยวให้ดูนะฮะ

คืออย่างนี้พี่ไผ่เขาไปถ่ายงานแล้วแม่ค้าขายลอตเตอรี่ก็อยู่ใกล้พอดี

เลขในดวงใจมันเยอะช่วงนี้เอาจริง
ไผ่บอกเลยว่าก็หนักใจเหมือนกัน
ถามแฟนว่าได้ตัวใดเนาะครับงวดนี้คือได้เลขตัวไหนบ้างครับงวดนี้พี่ไผ่ถามไปก็เท่านั้น
คุณผู้ชมขาปุ๊บคอมเมนต์เลขเด็ดมากันแบบถล่มทลายเลยไม่รู้จะตามซื้อกันไม่หวั่นไม่ไหวคุณสองคนกระซิบ
ฉันยังไม่เห็นอะไรเลย ฉันส่องไม่อันนี้แล้วแต่คุณจะอ่านคุณก็อ่านตั้งใจอ่านไปค่ะคุณ ฉันส่องอยู่ ยุบยับเออเลขอะไรกันบ้างเอาเป็นว่าพี่ไผ่นี่นะคะเราก็ยังไม่รู้ว่าได้เลขเด็ดอะไรมาบ้างนะคะ
หรือว่าจะไปนั่งเฝ้าแผงอย่างเดียวก็ไม่รู้เหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ

ใช่ค่ะส่วนอีกคนเจ้าเก่าเจ้าประจำมา
ไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอดูสิชี้หน้ามาแล้วนะ
พี่มนต์สิทธิ์ค่ะเจ็บใจชวดมาหลายงวดก็จริง
แต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ถอดใจ
อยากจะวัดดวงไปกับพี่มนต์สิทธิ์แล้วล่ะก็
เจ้าตัวบอกงวดนี้สิบหกนะสิบหกกันยา
ซื้อลอตเตอรี่เลขสวยมาแล้ว
ส่องกันดูคุณผู้ชมขวัญคือยาวเหยียดมากเลย

อันนี้ก็เป็นเลขแบบความคิดเห็นส่วนตัว
ปากพอกรุบไม่ใช่อะไรเดี๋ยวพอไม่ลงก็แบบว่าเออ

ก็ถามกันอยู่นั่นไปต่อดีกว่าค่ะ
ต่อที่พี่เมฆวินัยไกลบุตรกันบ้าง
คนนี้บอกเลยว่าเพิ่งได้โชคใหญ่ไป
เป็นลูกสาวคนที่สามยังไงล่ะจ๊ะน้องเมิร์สค่ะ

วิดีโอโคลโทรหาเลยได้เลขเด็ด

หนึ่งสองสาม ไม่ได้ เห็นไหม

บอก เฉย เห็นไหม เห็นไหม ไม่เลข อะไรอีกแล้วอะ มี

ป้ายแดงวิบไหวมาเนี่ยพี่แจ๊ค

ชช้างห้าห้าหกสี่กธม.

ไปไปดูต่อฝั่งหญิงกันบ้างดีกว่าค่ะ
สาวคนนี้ต้องบอกปังไม่ไหว

คนอะไรสวยแล้วก็รวยมาก

จ๊ะบอกเองเลยพูดกับกันแต่เราเลย

เบา ได้ เบา นี่ พูดกันแต่ เรานะแต่รู้กันทั้งประเทศแล้วนะ

คุณพันธ์วรการช่วงนี้แม่พันธุ์เราก็มาแรงเหมือนกันนะจ๊ะบอกเลยเอ้ย
ถูกลอตเตอรี่บ่อยคุณพันธ์วรการ
ไปฉีดวัคซีนมานะสองเข็มแล้ว

คงดีใจที่เขาได้ฉีดวัคซีนแหละ

คิวเขาเลขคิวเขาสามสามเจ็ดก็เลขสวยอยู่นะคะ
แล้วก็พร้อมข้อความว่าบัตรคิวช่างบังเอิญจริง
ฟอลลอเวอร์ถึงกับเข้ามาแซวว่างวด สิบหก กันยายนนี้
ขอฝากความหวังฝากเนื้อฝากตัวนะจ๊ะ

ขอเสริมนิดนึงนะคะเผื่อใครไม่ทันได้ดูบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะก็เมื่อวันเสาร์เนี่ยคุณผู้ชมนะคะ
ก็ในวันที่พี่ไทยไปรับร่างของคุณอาแสงสุรีนะ
ที่เสียชีวิตไปเนี่ยค่ะก็ไปทำพิธีชาปนกิจศพเนี่ย
ปรากฏว่าพี่ไทยแกก็บอกมากระซิบบอกมาเลยนะคะว่า
ฝาโลงอะที่ไปรับศพของอาแสงสุรี เป็นเลขหกสิบแปด เออ
ซึ่งเรานำเสนอไปตอนนั้นบางคนก็ดูกลับกันเป็นแปดเก้าแล้วแต่ความเชื่อนะ
แล้วปรากฏว่าคุณผู้ชมบังเอิญบังเอิญจริง
คุณแอนภรรยาของคุณอาก็บอกดิฉันอีกส่งไลน์มาบอก
แปลกมากค่ะอายุหกสิบแปดฝาลงหกสิบแปดเบอร์โทรศัพท์ก็หก
อาจจะเป็นความบังเอิญอะไรก็ได้ แต่ ค่ะ

ภรรยาเขาพุ่งตรงไปแผงลอตเตอรี่แล้วก็ซื้อมาเลยนะคะคุณผู้ชม

เป็นความเชื่อนะคะเอาเป็นว่าซื้อพอหอมปากหอมคอ
พอตื่นเต้นเท่านั้นนะคะอย่าไปลุ้นอะไรมันมากอย่าไปมาก ค่ะเดี๋ยว คุณอะซื้อมากี่ใบแล้วไอ้เลขเนี่ย ไอ้เลขเนี่ย นี่นี่ เออ เออ อะไรนะ เอาจริงๆนะ คือในใจเนี่ยก็อะพูดตรงๆดิฉันทำข่าวอาแสงสุรีมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันเนี้ย ดิฉันก็โกยหมดแล้วนะ เพราะว่าคุยกับภรรยาเขาตลอดจริงๆ แล้วเลขมันหมดแล้วนะ เออ แล้วเมื่อสักครู่ที่ดูบันเทิงไทยรัฐมาเมื่อสักครู่ ค่ะเออ เออ เออเออ ค่ะ ได้ข้อมูลใกล้ ชิดแหละก็เอาซะหน่อย
ฉันก็ได้ตัวเลขที่มันเป็นสแตทคือเลขสแตทคือเลขมันซ้ำคนนั้นอาจจะก่อนเลขนี้นี่ก็ได้มันมี เอาเป็นว่าใช้วิจารณญาณในการรับชม
ชมค่ะอาจจะออกก็ได้หรืออาจจะไม่ออกก็ได้นะคะ
บอกไว้ว่าเบาได้เบานะจ๊ะ